แต่อะไรอะไรก็ด่าเขาก่อนเลยอะ

อะไรที่เราอธิบายให้ใครฟังไม่ได้เนาะ

ก็ถามว่าพ่อเคยมานั่งซ้ำเติมแม่ไหม
เขาต้องเสียสละแค่ไหน

คือคนอื่นเขาไม่ได้มารู้ตรงนี้ไง

ผิดพลาดก็แค่เริ่มใหม่ครับแม่
คนไม่มีผัวส่งเสียงที
เดี๋ยวไปพี่น้อง
ที่แจ้งเขาค่อยมองค่อย
ใครกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คง
ต้องบ่อยเอ้าโดยหนุ่มแบดบอย แบด
สบยามนั้นแสงยามมอง เธอไปก็ไปลงฟุตบอล
ถามว่าพ่อเคยมานั่งซ้ำเติมแม่ไหม
เขาต้องเสียสละแค่ไหน แต่ทุกคนบอกว่า
เพราะเมีย อะไรก็เพราะเมียเพราะเมีย ไม่ว่าจะเกิดอะไรอะทำไมเขาต้องโดน ด่าอย่างเดียวเลย

พ่อรู้ดีว่าเขาสู้แค่ไหน